ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามเจ๊พัดว่ารู้สึกยังไงบ้าง
ที่จะเป็นรายล่าสุดที่จะถูกออกหมายเรียกนะคะ
พัฒน์ก็ยังคงไปขายลอตเตอรี่ตามปกติ
ก็บอกว่าถ้าถูกออกหมายเรียกก็ไม่เป็นไร
ก็พร้อมที่จะไปรายงานตัวพร้อมที่จะไปพบพนักงานสอบสวน
แต่ครูปรีชานี่สิแปลก

เมื่อวานกับวันนี้ติดต่อไม่ได้เลยหายเงียบไปเลยนะคะ

วันนี้ไปขายลอตเตอรี่อยู่ที่วัดเมตตาธรรมโพธิญาณค่ะ
จากอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีไปยี่สิบกิโลก็ขายประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ

ข้อหาสนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
พัฒน์บอกว่าก็ไม่ได้สนับสนุนอะไรนะ
เขาเรียกไปสอบก็ไปเรียกสอบเพิ่มก็ไป
ตำรวจจะเอาใบอะไรมาให้เซ็นก็อ่านก่อน
แล้วก็เซ็นก็ไม่มีอะไรแปลกไปจากคำให้การ
มีแต่บอกว่าเป็นการสอบเพิ่มเติมแล้วก็เซ็นชื่อไป

ถ้ามีหมายเรียกจริงก็พร้อมจะไปค่ะ
เจ๊พัดยืนยันว่ากรณีกระแสข่าวเรื่องของลอตเตอรี่
ชุดที่ถูกรางวัลมาจากแผงเจ๊พัด
ตุลาคมเจ๊พัดยืนยันว่าก็รับมาจาก
ศูนย์ค้าสลากไทยสนามบินน้ำจริงๆ ยี่สิบ ตุลาคมนะคะ ก็ไม่ได้สนับสนุนอะไรนะพอเขาเรียกไปสอบก็
บอกว่าสอบเพิ่มเติมเราก็สอบเราพอเขาปริ้นมาเราก็อ่านเราก็เซ็นแค่นั้นเอง จะไปสนับสนุนยังไงมันก็ ในข้อข้อความที่ตำรวจเอาให้มา อ่านเนี่ย เราได้อ่านทุกครั้งไหม มีอะไรที่ผิดไปจากเดิมไหมครับ? ก็อ่านทุกครั้ง
มันก็ไม่ผิดนะมันก็ไม่ผิดก็เพียงว่าสอบเพิ่มเติมเรา
เสร็จเราก็ออกมาอ่านออกมันเป็นเพิ่มเติม แล้วเขาจะไปแก้ไงเราไม่รู้
ก็ไปก็พร้อมที่จะไป
ส่วนสลากที่บอกว่าเรารับมาวันที่ สามสิบ เนี่ย จริงๆเป็นยังไงครับ?
เรารับมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบแล้ว
วันที่สามสิบมันไปรับไม่ไหวหรอก
ลอตเตอรี่มันยังเหลือเยอะยังมันไปรับไม่ไหวหรอก

ทนายความบอกว่าติดต่อครูปรีชาไม่ได้สามวันแล้ว

แต่ว่าบ้านก็เงียบนะคะ

ก็ยังเก็บตัวเงียบอยู่นะคะ